เรื่องนี้ไม่รู้ว่าหลอน

ต่างชาติเขาจะมีรถแบบไร้คนขับ
บ้านเรามีจักรยานยนต์ไร้คนขี่
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมา
เห็นรถจักรยานยนต์ผ่านแฟ่วไป

ไปดูฮะ

นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง

ใช่ก็แสดงความเสียใจด้วยคือลักษณะนี้มันถ้าคิดตามหลักวิทยาศาสตร์

รถมันก็เลยยังไปต่อได้แบบคือตัวคนขี่เขาตก